หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำตัวกลับมายังประเทศไทยเมื่อคืนวันนี้นะครับ
มาวันนี้อัยการได้สั่งฟ้องอดีตพระเณรคำสองคดีในห้าข้อกล่าวหาหนัก
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว ขณะที่เจ้าตัวก็ไม่ได้ยื่นประกันในชั้นอัยการนะครับ
เจ้าหน้าที่ราชธรรมจึงควบคุมตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ท่านอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษสี่ฟ้องฐานฉ้อโกงประชาชน และความผิดฐานฟอกเงิน
ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
นายวิรพลสุขผลหรืออดีตหลวงปู่เนรคำในสภาพสวมชุดสีขาว
หลังจากที่ลาสิกขาเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ถูกอัยการและกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
ควบคุมตัวมายังศาลอาญารัชดาภิเษกเพื่อส่งฟ้องในคดีที่หลบหนีมานานหลายปี
ซึ่งตลอดเวลาอดีตหลวงปู่เณรคำมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มไม่ได้วิตกกังวลกับการก้าวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครั้งแรก
หลังหลบหนีไปกบดานใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาท่ามกลางผู้ที่ยังมีความศรัทธามานานกว่าสี่ปี
ก่อนถูกศาลรัฐแคลิฟอร์เนียส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยเมื่อค่ำคืนวานนี้
โดยอายการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษสี่ได้มีความเห็นสั่งฟ้องทั้งสองคดีในห้าข้อกล่าวหา
โดยคดีแรกข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
และข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ส่วนคดีที่สองมีความเห็นสั่งฟ้องในความผิดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จความผิดฐานฟอกเงินและฐานช่อกงประชาชน
และในชั้นนี้อายการได้คัดค้านการประกันตัว
คดีที่สองเนี่ยมันมีความผิดฐานช่อกงประชาชนด้วย
ขอให้คืนเงินหรือทรัพย์สิน ให้กับผู้เสียหายได้นะครับ ฉะนั้นเมื่อเรายื่นฟ้องในคดีที่สองซึ่งมีความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไปด้วยเนี่ย
ทาง พนักงานอัยการผู้ฟ้องคดีเนี่ย ก็มีคำขอให้คืนเงินหรือทรัพย์สินจำนวนรวม ยี่สิบแปดล้าน หกแสนบาทเศษ
ให้กับผู้เสียหาย ยี่สิบเก้า ราย
หลวงปู่เนรคำยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ซึ่งทนายความที่ติดตามมาจากสหรัฐอเมริกาบอกว่า
อดีตหลวงปู่เนรคำต้องการเดินทางกลับประเทศไทย

แม้ว่าจะมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์คำสั่งที่ศาลรัฐแคลิฟอร์เนีย
สั่งให้เป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับมายังประเทศไทย
และในวันนี้ก็จะไม่มีการยื่นประกันตัว
เนื่องจากต้องศึกษาข้อมูลการแจ้งข้อกล่าวหา

ส่งผลให้อดีตหลวงปู่เนรคำถูกเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์
ควบคุมตัวเพื่อไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทันที
แต่วิบากรรมของอดีตหลวงปู่เนรคำไม่ใช่เพียงคดีอาญาเท่านั้น
แต่ยังมีคดีแพ่งที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สารได้มีคำพิพากษาให้ยึดทรัพย์ของนายวิรพล
กับพวกรวม แปด คนจำนวน ยี่สิบเจ็ด รายการ
เช่นรถปอเช่มูลค่ากว่า แปด ล้านบาท
รถหรูและรถจักรยานยนต์
สิ่งปลูกสร้างพร้อมที่ดินในจังหวัดอุบลราชธานี
และเงินในบัญชีธนาคารรวมกว่า สี่สิบสาม ล้านบาท

โดยสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายวิรพลเป็นพระภิกษุสงฆ์
ที่มีรายได้จากเงินบริจาคของประชาชนที่มีจิตศรัทธา

เป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดมูลฐาน
จึงพิพากษาให้ยึดทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นของแผ่นดิน

เหมือนการนับถอยหลังเพื่อปิดตำนานหลวงปู่เนรคำ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน